รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงความเชื่อกับรายการมูไนท์

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ
บ้านพี่ตอนนี้อยู่กันทั้งหมดกี่คนอะ

แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ไม่ได้อยู่แค่ในครอบครัวนะสิ

เพราะว่ามีผีมาอยู่เป็นเพื่อน

แต่อันนี้ไม่ใช่เป็นบ้านของตัวเองเป็นบ้านเช่า
และผีที่อยู่ด้วยไม่ใช่ตนเดียวพี่
ต้องอยู่กับผีเป็นสิบสิบตน

แต่ผ้ายันเนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลย

ถ้าอย่างนั้นเราเชิญแขกรับเชิญมาพูดคุยในรายการของเราเลยดีกว่าครับ
ขอต้อนรับคุณหยี

วันนี้เราจะต้องใส่แว่นเพื่อปกปิดใบหน้าสักนิดนึง
คุณหยียืนยันนะครับว่าคุณหยีอยู่ร่วมกับผีจริงที่บ้านเช่าหลังนี้
จริงค่ะเก้าปีปีนี้ค่ะ

ถ้ารู้ว่าที่บ้านนั้นมีผีจะไปอยู่กับเขาทำไมอะ
เอาจริงๆคือบ้านหลังนี้อยู่สบายนะคะ

เขากว้างขวางสะอาดสะอ้านแล้วก็คือเครื่องอำนวยความสะดวกเขาครบหมดทุกอย่าง

เราก็ไม่คิดมันก็ไม่เดือดร้อนอะไรกับแค่แค่กลัวผีแค่นั้นเอง

แสดงว่าทุกวันนี้คุณก็ยังอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้

แต่ว่าขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อเก้าปีก่อน

ก็คือบ้านที่เช่าอยู่
เจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะเอาคืน
ก็เลยไปหาบ้านเช่าในระแวกเดียวกัน
มันก็เป็นมันบังเอิญมากเลยที่ว่า

เจ้าของเขาก็มาติดป้ายให้เช่าพอดี
ซึ่งอยู่มาตั้งนานเขาก็ไม่ติดป้ายให้ใครเช่านะคะ ครับผม
แล้วพอขี่รถไปก็ไปเจอพอดีแล้วก็เออ

ชวนพี่มาดูมาวางเงินมาอะไรเลย
เพราะว่าไม่คิดที่จะย้ายไปอยู่หมู่บ้านอื่น

ซอยเดียวซอยถัดไปนิดหน่อยเองค่ะ
วันแรกที่เจ้าของบ้านเขาเปิดบ้านให้เข้าไปชมอะค่ะ
ก็เห็นยันติดทั่วทุกห้องเลยยกเว้นห้องน้ำ
เป็นผ้ายันแบบลายแบบจีนนะคะ

แล้วก็ก็สะดุดใจเหมือนกันแต่ว่า
เอ่ยก็พยายามจะเรียบเรียบเคียงถามเขาอะว่า
เขาติดทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกไม่มีอะไร
ก็เชื่อแล้วก็ไม่เอาเลยคือไม่เปลี่ยนใจแล้ว

เพราะอะไรคุณถึงเอาทั้งที่สมมุติมันผิดประหลาดแล้ว

แต่รู้สึกว่าอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่ ใช่ใช่ค่ะ
ในที่สุด คุณก็ย้ายเข้าไปอยู่บ้าน
มีใครบ้างที่เข้ามาอยู่กับคุณ คุณแม่นะคะ

ตอนนั้นมีลูกสองคนโตแล้ว

ยันที่คุณเห็นเนี่ยลักษณะยันเนี่ยเป็นยังไง

ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่นั้นแต่ว่ามันเลือนมาก

ห้องนอนสามแล้วก็ห้องรับแขกหนึ่งแล้วก็ในครัว

อันนี้คือเป็นลักษณะในห้องใช่ไหมฮะ

เขาก็ติดห้องรับแขกเนี่ยติดตรงนี้เลยทางเข้า
ในครัวก็ติดตรงนี้เลยทางเข้า
ห้องนอนทุกห้องติดติดหมดจังหวัดที่
คือบอกไม่ถูกว่าเขาติดตรงไหนจำไม่ได้รู้แต่ว่ามีทุกห้อง
เชื่อไหมฮะคืนแรกก็เจอซะแล้ว

เขาบอกว่าแค่มาวันแรกย้ายของเข้าปุ๊บ

ก็คือระหว่างที่เรานั่งจัดของอยู่เนี่ย
จะได้ยินเสียงห้องข้างซึ่งไม่มีคนอยู่

ห้องข้างไม่มีคนอยู่แต่ว่าเสียงเสียงคนเดินเสียงเลื่อนโต๊ะเปิดตู้อะไรตลอดเวลา
ตกใจไหมวันแรก ก็อืมก็

แต่ก็ทำใจดีสู้เสือคิดว่าหรือเป็นบ้านข้าง
แต่พอมาคิดอีกทีบ้านข้างเขาก็อยู่ห่าง

เพราะว่าตอนนั้นคนอื่นเขาก็กลับไปบ้านเก่าไปขนของมา

ก็คิดว่าตัวเองหูฝาดแต่ก็นั่งสักพักนึงมันก็ไม่หายก็เลย

แต่หลังจากนั้นเห็นบอกว่าคุณเองเนี่ยถึงขั้นที่โดนรังควาน

หลังจากย้ายได้มาสักพักหนึ่งก็บ่น
บ่นว่าเหมือนกับไม่ถูกใจบ้านอะไรสักอย่างมันรกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตอนนั้นหลัง
เรายังจัดของไม่เข้าที่มันลกอะค่ะ
ก็เลยเดินก็บ่นเรื่องบ้านรกแล้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ

มันเหมือนกับเหมือนโดนด้ามไม้กวาดเรียวๆสั่นเรียวๆมันฟาดมาที่หลังนะคะ

ฟาดมาที่หลังเลยร้องตกใจร้องโอ๊ยสะดุ้งเลยแล้วก็

หันค่ะก็ไม่มี ใครเพราะเรายืนติดประตู มีค่ะ
จริงจังหวะเราปิดประตูห้องน้ำพอห้องน้ำลงล็อกปั๊บก็ฟาดมาเลย

ก็หันไปดูประตูมันก็ล็อกสนิทดีเรียบร้อย
ถ้าหากว่าเราปิดไม่สนิทประตูมันอาจจะเผยออกมาจะกระแทกได้

บ่นอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วคือจริงมันไม่ได้

วันที่มั่นใจเลยว่าผีชัวร์เนี่ยคือ
เหตุการณ์รูปหลานสาวของคุณเนี่ย
ตกลงมาแตกอันนี้คุณมั่นใจเลยว่าใช่แล้ว

มั่นใจว่าผีแต่ว่ามั่นใจว่าเป็นผีดี

ห้องรับแขกเนี่ยจะว่างไม่มีใครอยู่
หมาแมวอะไรก็ ไม่มีนะคะห้องรับแขกคือห้องนี้ ห้องรับแขกคือห้องนี้

ตอนนี้ตอนนั้นเรายังไม่นอนทุกคนนอนห้องตัวเองหมด

หมาแมวอะไรก็ไม่มีนะคะแล้วปรากฏว่ามีตู้โชว์ตั้งอยู่แล้วก็

แล้วรูปเนี่ยตกลงมาอยู่อยู่กลางดึกแล้วมันเหมือน
ลักษณะเหมือนใครเหวี่ยงค่ะมันตกกระเด็นไปสุด

หมายถึงไม่ มันไม่ได้ตกอย่างนี้ ขอโทษนะมันไม่ตกอย่างนี้ จากตรงนี้เนี่ยนะ มันไม่ได้ตกมันอย่างนี้ มันพุ่ง ไม่ใช่
แต่สิ่งที่ตกคือเหมือนมีคนเครื่องออกไป
ตกจากฝั่งคุณพระดำจากฝั่งนี้คุณผู้ชมนะ

อะ มาอย่างเงี้ยก็ไม่ ทราบเหมือนกัน ใช่ค่ะ ก็ต้องมีคนเคลี้ยง ทำไมอะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วตอนแรกก็ไม่แน่ใจ
ก็พอดีรู้จักกับน้องคนหนึ่งเป็นการส่วนตัวแล้วเขาเนี่ยเป็นร่างทรง
ก็เลยลองไปถามเขาดูเขาก็บอกเขาก็ดูให้เขาบอกว่า
หลานเนี่ยไปบนสารที่หน้าหมู่บ้านแล้วไม่ได้แก้
ผีที่อยู่ในบ้านเนี่ยซึ่งเป็นผีดีเนี่ย
เขามาเตือนให้รีบไปแก้เพราะอีกไม่นานจะเกิดอุบัติเหตุกับหลาน

บอกค่ะเขาก็เชื่อเขาก็รีบไปแก้บน
แล้วหลังจากนั้นสักสองอาทิตย์เขาขี่จักรยานไปหน้าหมู่บ้าน
เขาก็ไปเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างเขาก็ ก็เสียเลือดนะคะแต่ไม่มากนิดหน่อย

อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่คุณอยู่ในบ้านหลังนี้
เป็นสิ่งที่คุณจำได้แม่นเหลือเกิน แล้วก็เห็นคาตาเลยเนี่ย
ก็คือประตูเปิดปิดเอง ตอนกำลังให้นมลูกเหตุการณ์เป็นไงครับ
คือ ลุกขึ้นมาให้นมลูกตอนนั้นคลอดลูกคนเล็กแล้วก็เราไม่ได้ง่วง
เปิดแอร์ด้วยก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างอยู่แล้วถูกไหมคะมันก็ไม่มีลม
กำลังนั่งป้อนนมลูกอยู่แล้วก็นั่งพิงกับตู้เสื้อผ้าที่มันติดมากับบ้าน
กำลังนั่งนั่งอยู่ก็ได้ยินเสียงแอดมันเหมือนแบบประตูมันเปิด
ก็เงยหน้าขึ้นมาก็เห็นประตูตู้เนี่ยค่อยเปิดออก เปิดออกมาจนเกือบสุด
แล้วก็นั่งดูไปตลอดเวลาว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วมันก็ค่อยปิดกลับเข้ามาเอง

ไม่รู้จะกลัวยังไงลูกก็อยู่บนตัก ถ้าเราสติแตกเนี่ยเราอาจจะ เกิดอะไรขึ้นก็
เหตุการณ์นี้ที่เกิดมาหลังจากที่คุณเข้าไปอยู่นานหรือยัง
ประมาณไปอยู่มาสักเกือบปีนะคะ

คือตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านหลังนี้เรารู้สึกว่ามีคนมองตลอดจริง
ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ในสายตาเขาตลอด
แต่เห็นบอกว่าเรื่องแม่ของคุณเองที่อาจจะเป็นคนที่เรียกผีเข้าบ้านด้วยซ้ำ

คือวันแรกที่ย้ายเนี่ย แม่ไปแม่ปลีกตัวไปตั้งโต๊ะ
เพื่อที่จะไหว้เอาของวางไหว้เจ้าที่

เราก็คิดว่าทุกคนก็แปลกใจว่าทำไมถึงจุดทูปดอกเดียว

แล้วแม่ก็เรียกใครอะไรของแม่ก็ไม่รู้มากิน
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็ทำทุกวันพระไม่เคยขาดเลย

ใช่พอทักท้วงไปแม่เขาก็บอกว่า
เออเขาก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องจุดทูบดอกเดียว
ปกติไม่มีใครเขาไห้ทูบดอกเดียวกันหรอกนอกจากงานศพ

ก็ถามแม่แม่ก็แม่อายุเจ็ดสิบกว่าแม่ไม่รู้หรอก

แม่เวลานอนกลางคืนแม่มักจะมาบ่นว่า
แล้วก็จะมีได้ยินเสียงผู้หญิงผู้ชายสองคน

แต่ไม่รู้คุยอะไรกันแต่เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายคุยกัน

เคยหาสาเหตุไหมว่าผีมาอยู่ในบ้านต้องการอะไร
เคยไปถามร่างทรงเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ย อดีตเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยในถนน
ย่านถนนเนี้ยมันเป็นทางมันเป็นป่าและตรงที่บ้านที่อยู่เนี่ยมันเป็นทางน้ำ
แล้วมีการก่อสร้างบ้านหลังนี้ก็ผิดห่วงจุ้ยต่อเติมจนผิดห่วงจุ้ยมันเหมือนเหมือนโรงศพไปเลย
และยังมีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้านมีแท้งน้ำมีอะไรคือตามหลักฮวงจุ้ยมันผิดหมดนะคะ
เขาก็เลยว่ามันเป็นที่สะสมของสิ่งไม่ดีที่พอลอยมาก็จะมาตกอยู่ตรงนี้ตลอด
พอเข้ามาอยู่ คลอดลูกคนเล็ก ลูกเนี่ยแหละ เป็นคนที่เห็นผีแบบจังๆ
เขาเริ่มพูดได้เขาก็นั่งอยู่จนเวลาโพเพโพเพเนี่ย
อยู่เขาก็ลนลานมากเลยเขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงใส่เสื้อขาว
แล้วก็เหมือนเปื้อนสีแดงแดงคล้ายๆเลือดนะคะ เขายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน
เขาจะกลัวอย่างนี้เขาเห็นอย่างนี้ทุกวันแล้วเขาจะวิ่งมาบอกทุกวัน
แล้วก็กลัวมุดหลบอยู่ตลอดทุกวัน
บางครั้งคุณเห็นลูกคุณโยนลูกบอลเล่นกับใครก็ไม่รู้
ไม่คือเขาพยายามที่จะเอาลูกบอลเครื่องไปตรงจุดที่เขาเห็นผู้หญิงยืนอยู่
เขาพยายามจะเครื่องใส่ทีนี้มันเราปิดประตูมันก็กระเด็นกลับมา

เขาก็ไม่รักความพยายามเขาก็พยายามจะป่าไล่ผู้หญิงคนนี้ตลอด
ตอนช่วงหลังที่เขาโตขึ้นมาเนี่ย
มีอยู่วันหนึ่งนั่งกินข้าวกันอยู่เรานั่งหันหลังให้ประตู
ลูกหันหน้าให้ประตูประตูเราก็ได้ยินเสียงประตูเปิดออก
ก็คิดว่าคงมีใครเดินเข้ามาปรากฏหันไปดูก็ไม่มี
พอหันกลับมาลูกบอกแม่เมื่อกี้มีผู้หญิงอะแก่
เขาเปิดประตูแล้วเขาเดินทะลุกำแพงเข้าไปทางนู้นนะแม่
ตรงนี้บ่อยมาก

ก็ปกติทั่วไปหลังกลายเป็นนิสัยเปลี่ยน
คือปกติเขาเป็นคนใจเย็นแล้วก็ไม่แล้วก็รักลูกมาก

แล้วพอดีมันอาจจะเป็นบังเอิญที่ว่าเขาตกงานด้วย

เขาอาจจะเครียดก็ได้คิดอย่างนั้นนะ
แต่ก็พออยู่ไปเขาก็ กลายเป็นคนแบบเก็บตัว
ไล่ให้ออกพาลูกออกไปนอนนอกห้องไม่ต้องนอนร่วมกันละ
เขาบอกมันห้องมันคับแคบมีลูกเพิ่มมาอีกคนนึง

แล้วก็เออเราก็เห็นว่าเขาอารมณ์ปวนแปร

แล้วเขาก็เอะอะอารวาสด่าทอบนงึมงำงึมงำ

ที่คุณกำลังสงสัยว่าทำไมสามีถึงมีชีวิตที่เปลี่ยนไป
ปรากฏว่าลูกชายคุณเนี่ยไปเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง

คือเห็นอะไรลูกคุณเห็นอะไรเอาชัดนะ
คือมีอยู่วันหนึ่งลูกนั่งนั่งอยู่ลูกก็
แม่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาอยู่ข้างหลังพ่อน่ะผม
ยาวอะ ตัวดำ

ปรากฏเขาบอกไม่ใช่มันมีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหลังพ่อเนี่ย

พ่อเข้าห้องไปอยู่คนเดียวเขาก็เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยตลอด

นี่คือสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้พ่อเปลี่ยนไปหรือว่าสามีคุณเปลี่ยนไป

เพราะตอนหลังเคยไปเจอสินแสเนี่ย

สามีถ้ายังปล่อยให้เขาเก็บตัวอยู่ในห้องเนี่ยเขาจะเป็นบ้าสักวัน
เพราะในห้องนั้นมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่น่าอยู่
แต่จริงวันนี้ลูกชายเขาก็มานะคุณพระดำ

ลักษณะคนที่อยู่กับพ่อหนูคือเป็นยังไง

เขาตามพ่อเฉยๆครับ

ถ้าเกิดพ่อทำบุญให้เขาเขาก็จะไปครับ

ถ้าเกิดพ่อทำบุญให้เขาเขาก็จะไป

จริงคุณก็เองก็อยู่ทนอยู่ที่นั่นมาจนถึงปีห้าสี่
เป็นปีที่น้ำท่วมหนักถูกไหมฮะ

พอทางหมู่บ้านเขาประกาศว่าน้ำจะท่วม
ก็พาลูกกับแม่อพยพไปอยู่บ้านพี่

เขาใช้เวลาสองอาทิตย์ที่เราไม่อยู่เนี่ย

อยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่ออกไปไหนไม่ทำอะไร
แล้วเขาก็พอพอเราย้ายกลับมา

แบบโอ้โหในชีวิตไม่เคยเจอแบบ

เขาจะไม่ออกไปไหนจะอยู่ที่นี่ น้ำท่วมกูก็จะไม่ ใช่ใช่
ออก จะให้กูออกกูจะฆ่าพวกมึงให้หมดต้องออกไป ไม่ไป เก้าปีเขา ออกนอกบ้านเนี่ยไม่เกิน
ห้าครั้ง เก้าปีเนี่ย
บ้านไม่เกินห้าครั้ง แต่ทุกวันนี้คือออกมาแล้วถูกไหม ออกค่ะทุกวันนี้ออก
แต่ก็ไม่เคยทำบุญ ไม่ยอมไปทำบุญ
ขนาดลูกชายบวชบวชเนรบวชพระ เขาก็ตือร้นมากเขามุ่งหวังเขาดีใจมากที่ลูกจะไป ก็ไม่ไป
แต่พอพอเช้าวันที่บวช เก็บตัวยันห้องไม่ออกมาเลย ณวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ปัจจุบันนี้หลัง

บ้านดีขึ้น อืมอืมแต่ที่แน่ๆอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะฮะแฟนของคุณเองเนี่ย

ก็คือกิ่งมะม่วงมันใหญ่มันมันพาดลงมาโดนกระเบื้อง

ก็เห็นเขาปีนเราก็ไม่ได้สนใจก็เดินเข้าบ้าน

คือเขาตกลงมาจากกิ่งมะม่วงเนี่ยทะลุหลังคาลงมา
ตกลงมานอนเลือดเต็มขาเป็นแผล

เขาก็ยังคาใจอยู่เพราะสักสองสามวันเขาดีขึ้น

พอครั้งที่สามเขาจุดทูบไปปักที่โคนต้นไม้
แล้วเขาบอกเขาขออนุญาตตัดแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปตัด
แต่ก่อนที่เขาจะปีนเขามีความรู้สึกว่า

เขาก็เลยมาบอกให้ไปยืนดูเขาหน่อยแล้วรับรองว่าเขาจะไม่ตก

เขาก็ตัดจนได้นะคะ ตัดจนได้พอตัดจนเสร็จ
เขาก็พอถึงขั้นตอนสุดท้ายเขาก็ยังอุตส่าห์ล่วงออกมาอีก

ภายในอาทิตย์เดียวเขารู้สึกเหมือนมีใครมาปัดขาเขาตลอดเลย
แต่มีอีกจุดหนึ่งซึ่งอันนี้เด็กไม่กล้าเข้าไปยุ่งเลย

คือห้องของคุณแม่ที่คุณแม่นอนคนเดียว
นั้นมีห้องน้ำใหญ่แล้วก็ไม่รู้ลูกหลานมาไม่มีใครกล้าเข้าห้องนี้เลย

เด็กก็ไม่ทราบถามเขาเขาก็ไม่เอาไม่เอาไม่ยอมเดินเข้าทุกคนเลย

ถามว่าเห็นอะไรไหมเขาบอกเขาไม่เห็นแต่ให้เข้าเขาไม่เข้า
เห็นอะไรในห้องไหมลูก เห็นอะไรครับในห้องของคุณยายอะ เป็นผู้ หญิงครับหน้าตาลง

คือ เขาก็น่ากลัวนะครับ
น่ากลัวยังไงลูกอันนี้เราไม่สามารถได้เห็นหน้าได้นะแต่ให้ได้ยินเสียงกันแล้วกัน
ว่าน้องมาด้วยแต่เราขออนุญาตไม่ไม่ไม่เห็นหน้าเลย

คือหน้าเขามีเลือดติดนะครับ

ทุกครั้งที่หนูเห็นเขาเขาก็อยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ?

เคยสงสัยไหมว่าทำไมลูกชายถึงเป็นเป็นเด็กเห็นผี
ตอนแรกตอนคลอดเขามาใหม่เขาเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนด

ใช่ค่ะแล้วหมอบอกว่าเขาจะต้องเป็นเด็กหัวโต
บานสารกล่าวไปทั่วแล้วก็ไปถามร่างทรง
ร่างทรงบอกว่าเขาจะหาย

พอหลังจากนั้นเป็นอย่างที่เขาพูดจริง
เป็นค่ะแต่ว่าเขามักจะ
ถ้าเขาจะต้องบอกอะไรเขาจะบอกกับตัวเองเท่านั้น

จะไปถามเขาบอกว่าไหนดูดวงให้พี่มดดำหน่อย
เขาจะไม่ดู อืม ไม่ค่ะ

เห็นบอกไม่มีใครกล้ามาอยู่กล้ามาย่างกลายมาใกล้ๆเลย
ใช่ค่ะ พวกพี่ๆก็ไม่มี

เขารู้สึกไม่ค่อยพอก้าวเข้ามาแล้วเขา
เขาอึดอัดเขาหายใจไม่ค่อยออก

คำตอบเดียวเลยคือเราย้ายก็ย้ายแต่วันนั้น

คือเรามีแค่รายได้รายเดือนแต่เราไม่มีเงินก้อนที่จะไปวางมัดจำ
หรือเงินที่จะไปขนย้ายอะไรอย่างนี้ค่ะ

เคยหาอาจารย์เคยหาพระ
เคยหาคนทรงมาแก้บ้างเออ วิธีแก้

จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้นตอนนั้นก็ไม่เข้าใจ

เขาก็เงยหน้าขึ้นมาเขาบอกโอ้ที่บ้านมีอะไรเนี่ยขอไปดูหน่อย

เดินมาถึงหน้าประตูบ้านยังไม่ทันจะเปิดประตูเข้ามา

เขาบอกเต็มไปหมดเลยเนี่ยหน้าประตูบ้านเนี่ย

เขาบอกว่าผีเยอะเกินไป

ถ้าอยู่แล้วจะจะลำบากอาจถึงตายได้

ให้ตั้งศาลเพื่อให้ผีทั้งหมดเนี่ย

บ้านจะได้มีเฉพาะคนอยู่

ตอนแรกบอกไม่ทำไม่มีตังค์

คุณไปหาเศษไม้มาตอกเป็นสารเอาละกันส่วนที่เหลือในการทำพิธีทั้งหมดน่ะอุปกรณ์ทั้งหมดเขาจะออกให้เขาทำให้
ฟรี พอเห็นเขาตั้งใจทำขนาดนี้เราก็โอเคทำค่ะ คือเรื่องของเรื่องที่ผีมารวมกันอยู่

ที่แม่ทำพิธี จนถึง

ทำอะไรไม่ได้ตัวเองก็ต้องมาทำ

เท่านี้คุณผู้ชมครับเพราะจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่สินแสมาแนะนำว่าให้ตั้งศาลใต้ต้นมะม่วง
เพราะจุดนี้แรงที่สุด
หลังจากตั้งแล้วนะฮะกลับแรงยิ่งขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
หลังจากได้รับเตียงมาสักสองสามวัน
โงกหน้าไปมองว่าแม่ตื่นหรือยัง
ก็เห็นเป็นผู้หญิงเป็นเงาดำ
เป็นลักษณะผู้หญิงนั่งห้อยขาอยู่ที่ปลาย เห็นเองค่ะ ใช่ค่ะเรามารู้ทีหลังว่าเขาเสียชีวิตเช้าวันนั้น อันนี้คุณเห็นเองเลยเหรอ
ชั่วอัปมงคลทิ้งกันขาดกันทิ้งชุบเดินหันหลังกลับไปเลย เอาละครับกลับมามูกันต่อนะฮะหลังจากที่ตั้งศาลตามคำบอกเล่าของสินแสแล้วนะครับ เหตุการณ์น่าจะดีขึ้นคุณผู้ชมครับแต่สุดท้ายแล้วกลับร้ายแรง น่าจะดีขึ้น
งขึ้นนะฮะ เรื่องราวมันเป็นยังไงต่อฮะหลังจากนั้น ก็คือคุณแม่หกล้มในห้องน้ำ นะคะแล้วหลังจากนั้นแม่ก็ เหมือนกระทรุดลงเพราะว่า เราไปขอรับบริจาคเตียง เหมือนเตียงแบบเตียงคนไข้อย่างนั้นค่ะเพราะมีตอนนั้น ฮะ
นึกไงไม่รู้นึกอยากจะขังแม่ไว้บนเตียงเพราะกลัวแม่จะเดินไปเข้าห้องน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็รับบริจาคเตียงมา พอเตียงมาถึงก็จับแม่ขึ้นทำ
สะอาดเตียงเสร็จจับแม่ขึ้นเตียงเอาไม้กั้นเตียงขึ้นล็อกแล้วหลังจากนั้นมาแม่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย แม่เริ่มตาขวาง หลังจากได้รับเตียงมาสักสองสามวันชะโง เป็นไงฮะ
ณโอนีบ้านหลังนั้นยังอยู่ไหม
ก็อยู่ในห้องรับแขกนั่งเล่นกันอยู่แล้วอยู่ๆลูกก็วิ่งซุกๆมาซุกมากอดเลยถามว่าเป็นไรเขาบอกมีผู้หญิงนั่งอยู่ใต้เตียงคุณยายอะแม่หน้าตาน่ากลัวมากเขาบอกอย่างนี้ปกติแม่จะต้องนอนหงายตลอดแม่ก็จะต้องมานอนตะแคงข้าง
เช่นปลาหรือไข่ลวกเนื้อ โป่ง กินทุกอย่างแต่อะไรที่แม่เคยกินแม่ไม่กินคือกลับมา กินหมดเลย คือประเด็นนี้เองซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับแม่คุณนั่นก็คือ

เจ้าของเตียงที่เขาบริจาคแล้วเขา

ใช่ค่ะเรามารู้ทีหลังว่าเขาเสียชีวิต
เช้าวันนั้นแล้วหลังจากนั้นเตียงก็มาที่บ้าน

แล้วคุณแม่คุณก็กลับกลายไปเป็น

เห็นแม่นอนมองจ้องมาตาเขมิง

ยังนอนอยู่ในเตียงเดิมที่เขาเคยนอน
แล้วมีผีผู้หญิงผู้ชายที่ใจดี

แต่ว่าผีที่มากับเตียงเราไม่รู้จักเขาเป็นใคร

ร่างทรงบอกว่าพร้อมหรือยังที่จะ

ถ้าทำพิธีให้แม่จะต้องเสียภายในสามวัน

ก็จริงค่ะเพราะว่าร่างทรงบอกว่า

เป็นเจ้าของเตียงเขามาเข้าในร่างแม่
เพราะว่าแม่แม่อ่อนแอมาก

แล้วเจ้าของเตียงเขาก็เลยเข้าไปอยู่ในร่างแม่แทน

ก็ยังไม่เชื่ออีกก็ถามว่าแล้วแม่แม่แต่งตัวไง
ร่างทรงเขาก็บอกมาถูกเลยว่าแม่แต่งตัวยังไงยังไง
ซึ่งเป็นชุดที่แม่ชอบแล้วเราก็รู้กันเอง

ยืนมองร่างทรงบอกว่าแม่ยืนมองแล้วพยายามเรียกทุกคนในบ้านให้ช่วย

แต่วิญญาณที่อยู่ข้างในร่างแม่ไม่ใช่แม่แล้ว
ค่ะแล้วก็จากแม่ผิวอย่างนี้แม่กลายเป็นคนขาวผ่อง

ทำไมไม่ถามร่างทรงมาด้วยหรอว่าเจ้าของเตียงเข้ามายังไง
ร่างทรงบอกว่าแกกลับบ้านไม่ถูก

จนสุดท้าย สูญเสียคุณแม่

ก็เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแบบชัดเจนเยอะแยะมากมาย

พอมีเงินเข้ามาจะย้ายมันก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินนั้นไปตลอด

แม้กระทั่งกำเงินจะไปวางมัดจำแล้ว
พอไปถึงที่มัดจำบ้านที่เราจะวางจะอยู่
เขาเกิดจะต้องซ่อมกระทันหันใช้เวลาเป็นเดือน
ก็ต้องหอบเงินกลับมาก็มาจ่ายค่าเช่าที่เก่าก็หมดไป
เอาง่ายพี่หนุ่มเขาบอกว่าแค่คิดจะย้ายบ้านนะ
ผียังไงก็ไม่ยอมให้ย้าย
น้องจูน น้องจูนมาด้วยสวัสดีฮะ

ก็ที่เห็นชัดๆแบบชัดมากๆก็คือแอร์ค่ะน้ำแอร์มันไหลแบบ
คือผ้าผ้าม่านที่อยู่ตรงใต้แอร์มันเปียกแบบชุ่มคือคือชุ่มเหมือนฝนเหมือนฝนตกอะค่ะ
เสร็จแล้วแม่แม่ค่ะเขาโมโหมากอยู่ดีเขาก็ลุกขึ้นมา
แล้วเขาก็แบบกูไม่ทนแล้วนะไม่ไหวแล้วคือหยาบแบบหยาบคายคือมันมันไม่ไหวแล้วจริงๆ
เขาก็เลยไปเอาน้ำมนต์ที่อยู่บนหลังตู้โชว์อะค่ะ ลงมาแล้วก็สวดสวดสวดสวด
แล้วก็ให้ทุกคนในบ้านกินแล้วก็สาดสาดไปที่ตรงต้นมะม่วงอะค่ะ ไป เทตรงต้นมะม่วงอืม
ไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะน้ำแอร์หยุดไหลแห้งแบบหยุดชะงักไปเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
น้ำแอร์หยุดไหลโดยที่ไม่มีช่างเนี่ยนะ ใช่
มันหยุดไปของมันเองเลยตอนนั้นดึกแล้วค่ะประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้ว อืม
ค่ะ มันก็หยุดนิ่งๆไปเลย
แล้วสุดท้ายยังไงคุณย้ายออกกันยังไง
ร่างทรงบอกให้ถอนสารทิ้งซะถ้าตราบใดที่ยังอยู่เนี่ย
ปัจจุบันตายายไม่อยู่แล้วแต่ว่าเป็นผีมาอยู่แทนยังไงผีก็จะยึด
ร่างทรงให้ถอนทิ้งถ้าไม่ถอนไม่ได้ย้าย

ก็เชิญร่างทรงมาเขาทำพิธีถอนให้ถอนเสร็จถอนแล้วก็ไปทิ้งเลย

ถอนแล้วหลังจากนั้นมีความรู้สึก ก็ลองสอบถามเขาว่าเวลาใครเข้ามาในบ้านถามเป็นไงเข้ามาในบ้าน
เขาบอกทำไมมันมันโล่งมันไม่อึดอัดอีกต่อไปแล้วอะ
เขาบอกเขามันไม่เหมือนเดิมที่เคยมา
แล้วเราก็ค่อยๆสิ่งที่เราติดขัดมันก็ค่อยๆคลายออกคลายออก

สามีออกมาด้วยไหมยอมไหม

ทำไมอะก็ตอนแรกบอกไม่ยอมไปไหน
เชื่อเพราะว่าเจออะไรแบบเยอะมาก
เขาอาจจะเขาอาจจะเจอเยอะแต่เขาไม่รู้ตัว
แม้กระทั่งทุกครั้งที่คุณถ่ายรูปเล่นกันในครอบครัว
ก็จะมี ผีติดมาด้วย
ก็คือล่าสุดคือเมื่อตอนตุดจีนที่ผ่านมาต้นปี
พี่สาวคิดอยากจะเลี้ยงโต๊ะจีนผี
เพื่อเป็นการผูกสัมพันธมัยตรีกันให้อยู่

ก็เราอยู่กันมาตั้งเก้าปีก็อยากจะให้เขากินหน่อย

วางหัวเห็ดหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรเลี้ยงเขา
แฟนก็เดินมาถ่ายรูปก็ติด
ติดเป็นหน้าตาเป็นตาเป็นปากแบบ

ทุกวันนี้สามีคุณเอง
จำเหตุการณ์ในบ้านนั้นแทบไม่ได้เลย
เขาก็คือเขาไม่รู้ว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไง
เขาเคยทะเลาะกับลูกเขาเคยอารวาสเคยขู่ฆ่าครอบครัว

พอจำได้แต่ว่าเขาไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีกเลย
ไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นอีกเลยทุกวันนี้
คุณรู้ไหมว่าวิธีการออกจากบ้านเขาคือยังไง
ไม่พูดเรื่องย้ายบ้านกันในบ้าน
ใช่ค่ะ เพราะกลัวผีจะได้ยิน
เป็นการหลอกผีนี่ไงทุกคนทำแบบนี้หมด ยังไงเดี๋ยวขอเล่า
พอพูดจะย้ายบ้านทีไรมันมีเหตุให้ไม่ได้ย้ายทุกที
หลายคนก็แนะนำว่าให้ค่อยค่อยค่อยพูดไปปรึกษากันข้างนอก
ก็เลยวันที่จะหาเงินมาย้ายได้ก็ไปคุยกันนอกบ้าน

ถ้าเป็นหนัง ก็คงจะจบ
ทุกวันนี้ลูกคุณบอกว่าผีมาตามตัว
แต่เข้าบ้านไม่ได้ เป็นยังไงฮะ
เพราะว่าร่างทรงบอกว่าถ้าถอนสารไปทิ้งแล้วเนี่ย
วิญญาณทั้งหลายเขาก็จะไปกับสารแต่บางส่วนก็ยังอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายของเราย้ายออกมาเนี่ย
ภายในสามวันแรกเนี่ยถ้าได้ยินเสียงใครเรียกเนี่ยอย่าขาน
ปรากฏว่าพอวันที่สามเย็นวันที่สามเนี่ยได้ยินเลยเต็มสองหู
เขาเรียกโอ้โอ้เขาเรียกเสียงเรียกลูกชายหน้าบ้าน

ลูกชายก็รีบวิ่งมาเลยคิดว่ามีคนเรียกก็ครับ
ตัวเองก็นึกแล้วโผล่หน้าไปดูมันไม่มีใครนี่นาลึก
แล้วสงสัยใช่แน่แล้วคืนนั้นก็คือลูกก็เจอเลยเพราะว่า
ตีสามกว่าเข้ามาปลุกเขาบอกแม่มีผู้หญิงยืนอยู่ที่หน้าประตูเนี่ย
ยืนจ้องอยู่หน้าเหมือนบ้านเก่าเลย เข้าไม่ได้แต่ยืนหน้าประตู เข้าไม่ได้

ก็คิดว่าไม่นะคะเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ไปไหว้สารภูมิ
เจ้าที่ในในหมู่บ้านใหม่นี้ขอไม่ให้ตาม
ณวันนี้บ้านหลังนั้นยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังติดป้ายให้เช่าอยู่

ใครจะได้เช่าคนต่อไป เตียง
เตียงนั้นที่คุณแม่เคยนอน

อ้าวโอเคเรื่องราวเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากต่อการพิสูจน์
นะครับฟังแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
เพราะเรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยมากอาจจะเป็นหนึ่งในร้าน
หนึ่งในสิบล้านที่จะเจอก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะฮะ
เรื่องตรงเรื่องเตียงเรื่องเตียงบริจาคอะไรก็แล้วแต่
ผมว่ามันอาจจะไปเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรืออะไรก็แล้ว แต่อย่า ไปตั้ง ช่วงที่เราจิตอ่อนหลอนจริงๆวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับคุณหยีแล้วก็น้องๆทุกท่านด้วยครับขอบพระคุณมากๆนะฮะ ครับขอบคุณครับ ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้เนาะทุก สิ่งทุกอย่างจะคงจะ ค่อยๆดีขึ้น ช่วงหน้าครับมูขั้นเทพมาร่วมกันด้วยว่าโต๊ะหมู่บูชาเรื่องการไหว้เจ้าที่การเส้น ค่ะ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
เจ้าที่เจ้าทางสารต่างในบ้านมีความสำคัญยังไง
เขาบอกว่าที่บ้านของเขาเนี่ยนะครับเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผี
แล้วคุณหนุ่มคิดว่าบ้านคุณไม่มีผีเหรอ
อันดับแรกต้องไม่กลัวจิตตกกลัวพวกนี้มีกำลัง

จำไว้นะสิ่งใดคิดว่ามีสิ่งนั้นมีสิ่งใดคิดว่าเป็นสิ่งนั้นเป็น
เก็บผ้ายงผ้ายันกวาดถูห่อผ้าขาวแล้วเดินไปทิ้งขยะ
จบกันจากนี้พูดผีปีศาจวิญญาณชั่วอัปมงคล
ทิ้งกันขาดกันทิ้งชุบเดินหันหลังกลับไปเลย
คือถ้าสมมุติว่ามีโต๊ะหมู่ชุดเล็กแบบนี้เนี่ย
ส่วนมากเขาจะเรียกตัวโต๊ะหมู่ชุดห้า

เขาศรัทธาก็ควรจะตั้งสายพานเอาไว้
อาจจะไปตั้งกับพระกับเทพพญานาคมันไม่ได้
ถ้าตั้งผิดอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตไหม มูให้สุดกับมูขั้นเทพ เชิญครับ
ถามเรื่องนี้เมื่อกี้นี้เนี่ยนะฮะทางครอบครัวของ

แล้วคุณหนุ่มคิดว่าบ้านคุณไม่มีผีเหรอ

บ้านที่เขามาออกรายการเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเชิญสินแสนะฮะ

แต่ทีนี้ทีนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า
ตั้งผิด ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดมันยังไม่ดีขึ้นแล้วตั้งศาลไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร เพราะมันตั้งศาลไปแล้ว ก็ทำพิธีเชิญ
ใหม่โดยตัวเราเองนั่นแหละ จุดธูปหนึ่งดอก หรือเก้าดอกก็ได้ หนึ่ง เชิญยังไง ครับ
แล้วเอาญาติพี่น้องหรือคนที่อยู่อาศัยในบ้านนี้มารายงานตัวให้ครบ
พำนักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ในที่ดินที่ท่านทับถมดวงจิตดวงวิญญาณ
จงเป็นมิตรสหายต่อกัน
จากนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะทำการอันใดขอให้ทำมาค้าขึ้น
ร่มเย็นเป็นสุขเฝ้ารักษาบ้านยามเมื่อข้าพเจ้ามาอยู่
ข้าพเจ้าทำบุญครั้งใดก็ขออุทิศบุญถวาย
เนื่องในวันนี้เป็นวันตั้งศาลอันเชิญ
จึงขอถวายหัวหมูบายสีเครื่องบัตรพีผลหมากลากไม้

ถวายท่านเป็นบรรณาการบูชา

เจ้าที่เจ้าทางที่ยังสถิตและยังคงเฝ้าวนเวียน
ยังไม่ถึงการแก่การไปเกิดที่สถิตอยู่ในที่นี้

แต่อันนี้ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางนะอาจารย์

สารพระภูมิคือพระภูมิชัยมงคล
ท่านเป็นเทพพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระชัยยะมงคล

คนไม่ได้กราบไหว้แค่พระภูมิเขายังกราบไหว้

แต่สารพระภูมิชัยมงคลมันจะเหมือนเป็นประสาทราชวัง
อย่างที่เขาเรียกว่าพระภูมิเจ้าที่นี่คือ
พระภูมิเนี่ยมีอำนาจสิทธิ์ในพื้นที่ที่ดินนั้น

พระภูมิชัยมงคลเป็นเทวดาเราพรีเทวดา
ผู้มีฤทธิ์เหมือนกับคนคนนี้มีบุญมากกว่า
พูดผีปีศาจแต่ยังไม่ถึงการวาระแห่งการไปเกิด

ตรงนี้เคยมีต้นไม้มาก่อนเป็นลุกขเทวาพฤกษเทวา

พอสร้างสารท่านเหล่านี้สถิตรักษาเพราะท่านอยู่ตรงนี้มาก่อน
เอางี้อาจารย์เอาให้มันเคลียร์นะ
คือหนึ่งสารภูมิคือเป็นสารที่เรียกว่าเป็นสารของลูกเทวดา

ที่หมายถึงดวงวิญญาณทั้งหลายหรือพูดผีปีศาจทั้งหลาย
ที่จะมาอาศัยพำนักพักพิงได้
นี่มันก็อยู่ว่าพระภูมิเขาจะให้เข้ามาไหม
บอกว่าคนที่บูชาอาจจะบูชาไม่ถูกที่ถูกทาง
เพราะหนึ่งถ้าบ้านนั้นเป็นชาวพุทธในบ้าน
มีโต๊ะหมู่บูชาพระ ที่ถูกต้อง

บ้านนั้นย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มรักษาบาง
บ้านข้างในบ้านยังมียันติด
ยันกันไฟยันกันผียันกันโจร
มีใช่ไหมบ้านอาจารย์ก็มีมีเต็มหมดเลย

ทุกวันนี้คนทำวัตถุมงคลขายเยอะ

พญานาคไม่พอต้องขายลือสีนู่นลือสีนี่
จนทุกวันนี้โต๊ะหมู่บูชาของคนเราอะ
วางมั่วกันไปหมดแล้วจะวางยังไง
ไหนจะพระเครื่องทั้งหลายที่คนเขาให้มาอีก

อันดับแรกถ้าไม่มีโต๊ะหมู่บูชาเป็นห้องแถว
หรือจะเป็นห้องเล็กห้องคอนโดคอนโด

เช่นเราก็หาโต๊ะมาตั้งตามความสูงต่ำตามถนัด
แต่ถ้าเกิดว่าโต๊ะที่ไม่ใช่เป็นโต๊ะหมู่เนี่ยไม่

เข้าใจไหมเช่นเดี๋ยวตั้งพระองค์นี้สูงห้ามองค์นี้ต่ำ

สองถ้าอยู่ในห้องแล้วมีเตียงอยู่แล้วห้องเล็ก
ที่จะต้องมีการเสพสังวาสระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวสามีภรรยา
ควรจะมีฉากกั้นนิดนึงดีไหมหรือมีม่านรูด

การจัดวางล่ะอาจารย์ทุกวันนี้
เชื่อว่าเมื่อปีที่แล้วทุกคนไปบูชาพญานาคกันมาหมดแหละ
ทุกคนไปบูชานางกวักกันมาหมดแหละ
ไหนจะกุมารทองอีกไหนจะลือสีร้อยแปดอีก

คือถ้าสมมุติว่ามีโต๊ะหมู่ชุดเล็กแบบนี้เนี่ย
ส่วนมากเขาจะเรียกตัวโต๊ะหมู่ชุดห้า
มีพระเสร็จปุ๊บแล้วด้านข้างมีฤาษีมีนางกวัก
มีองค์พญานาคตั้งอยู่ต่างกว่านางกวักอะไร

จัดเรียงโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้ถือว่าผิดไหม
ไม่ผิดเมื่อกี้เขาตั้งแล้วว่าให้อาจารย์ดูไง
อันนี้อาจารย์ดูแล้ว อาจารย์ดูแล้ว อาจารย์ดูแล้ว

ไม่ผิด เอาอย่างนี้พระพุทธจะต้องอยู่สูงสุด

ทำไมเพราะฤษีมีชาญสมาบัติชั้นสูงเป็นอาจารย์ของพุทธเจ้าด้วย

นางกวักท่านก็มีเป็นลูกใครลูก ปู่เจ้าเขาเขียว

แล้วทำไมพญานาคถึงต้องอยู่ต่ำกว่า
อย่าไปคิดว่าต่ำนี่คือโต๊ะแยกโต๊ะ

นี่คือโต๊ะแยกโต๊ะมันไม่มีสูงมีต่ำนะ
อันนี้คือว่าแยกโต๊ะมาเขาไม่แยกจากชุดบน

เขาศรัทธาก็ควรจะตั้งใส่พานเอาไว้
อาจจะไปตั้งกับพระกับเทพพญานาคมันไม่ได้
พระอริยสงฆ์ล่ะกับพระพิคเนธ
ถ้ามีโต๊ะแยกได้ก็แยก
ถ้ามีโต๊ะแยกไม่ได้ก็ให้วางรวมก็นั่นแหละ
แต่พุทธเจ้าสูงสุดพระยสงฆ์ก็อยู่ถัด

บางคนบอกอาจารย์ถ้าจัดหลังตู้อะ

ก็วางพระอยู่รวมกันได้

มีรูปหล่อของพระอาจารย์มั่น

ลองที่ฐานหน่อยบางก็คือ

พระบางบางบางรูปอะ

ท่านก็บอกว่าให้หา อาส อาสนะ

แล้วถ้าตั้งผิดอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตไหม

ล็อกลงที่ลงทาง ก็เหมือนเมื่อกี้ไงคนที่ไม่มีสารพระภูมิไม่มีสารตายายหรือมีสารตายายไม่มีสารพระภูมิแล้วใครมันจะคุมใครมันไม่มีระบบ
อาจารย์ผมขอย้อนกลับไปถามเรื่องเขาชาวบ้านเขานิดได้ไหม

สิ่งใดคิดว่ามีสิ่งนั้นมีสิ่งใดคิดว่าเป็นสิ่งนั้นเป็น
ก็ลองไปคิดสิ บ้านใครก็ได้ในประเทศนี้
ห้องน้ำตรงนี้มีคนเคยฆ่ากันตายมันฆ่าตอนที่สร้างแล้วมันก็ฝังไว้ใต้ซ่วมตรงนี้
จิตจะระแวงไปตลอดจะหลอนไปตลอดจะนึกไปตลอดการเวทุรา
แต่ไม่มีอะไรมันจบไปแล้วเรามาอยู่ใหม่ทำความสะอาดบ้านทั้งหมด
เขาให้ธรรมาเก็บผ้ายงผ้ายันกวาดถูห่อผ้าขาว
แล้วเดินไปทิ้งขยะจบกันจากนี้พูดผีปีศาจวิญญาณชั่วอัปมงคล
ทิ้งกันขาดกันทิ้งชุบเดินหันหลังกลับไปเลย แต่ทุกวันนี้

นี่ไงทุกวันนี้เขาก็ทิ้งปุ๊บก็โดนเต็มเหนียวเลยไง
ใช่ไงเขาสร้างสงสร้างสารสามีของเขานี่

อันดับแรกต้องไม่กลัวจิตตกกลัว

ปกติอาจารย์เป็นคนกลัวผีมาก

เห็นปู่ที่ตายไปแล้วมาแล้วจับซุก

แล้วเราก็เอ่ยปากพูดอะไรก็คนไม่ได้ยิน

ก็เลยเป็นคนกลัวผีจะพูดให้ฟังก็เลยเป็นคน ก็เลยเป็นคนกลัวผี อาจารย์กลัวผีเหรอ

หลอนแล้วมักจะเห็นผีไปที่ไหนก็มักจะเห็นในที่ต่าง
คือหมายว่าจิตวิญญาณมันสัมผัสเห็นแล้วยิ่งกลัว
ต่อมาเนี่ยเมื่อบวชวัดสะเกดเราจะเล่าวิธีการเลิกกลัวผีเมื่อบวชวัดสะเกด
เจ้าคุณสมเด็จพุทธาจารย์บอกเลยว่าจากนี้ได้บวชจากคารวาสมาเป็นพระพิสุสงฆ์แล้วนะ
วิถีจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผู้มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วมีพ่อคนใหม่คือเราผู้เป็นอุปชา
จากนี้จะทำอะไรขอให้บารมีของสิ่งเหล่านี้คุ้มรักษา
หลวงพ่อครับเดี๋ยวผมต้องไปอยู่วัดป่าที่มันมีป่าช้าต้องปฏิบัติธรรมผมจะกลัวมาก
อย่ากลัวนะบวชเป็นพระแล้วจิตอย่ากลัวอย่าภาวะ
สวดมนต์ทำวัดตามปกตินั่นแหละแต่ให้อธิษฐานว่างี้
ข้าพเจ้า พระลักษณ์เลขานิเทศ เป็นลูกของนายวิชัยนางประนอมอ่อนบัว
เป็นสิทธิ์ผู้มีอุปชาคือสมเด็จพระพุทธจารย์วัดสะเกด
เราเป็นคนมีหลักมีฐานมีบิดามารดามีครูบาอาจารย์
ขออุทิศบุญให้ท่านผู้สถิตวิญญาณผู้รักษา

หากท่านมายุ่งรักษาขอบารมีของบิดามารดาครูอาจารย์และบุญของเรา
เป็นเกาะแก้วกำแพงแก้วไฟกรดรอบตัวเรา

แล้วยิ่งเราเป็นคนสร้างบุญนะเราสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดี
สร้างวัดต่างเนี่ยเรารู้อยู่กับใจเรา
บุญของข้าพเจ้าที่สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดแจ้งสร้างเจดีย์

หากดวงวิญญาณทั้งหลายคิดหลอกลวงให้เจ้าตกใจกลัวขอบุญนี้

แล้วไอ้คนที่เขาอยู่บ้านหลังนั้นถ้าเกิดเขาเป็นคนสร้างบุญสร้างคน
เขาจะกลัวอะไรโบสถ์หลังนี้เราสร้างสิ่งเหล่านี้เราทำ
ก็อ้างบุญเหล่านั้นสิแล้วอรัฐนาให้บุญนั้นเป็นเป็นบุญจงสำเร็จแก่ท่าน
หากท่านมาหลอกลวงให้เราตกใจกลัวบุญจงเป็นไฟกรด
คือไม่ต้องพึ่งใครพึ่งตัวเองพึ่งกับสิ่งบุญบารมีที่เราเคยทำเอาไว้

เพราะฉะนั้นเขาต้องไม่กลัวผี

ยิ่งกลัวมันยิ่งเล่นจิตมันตกเลย
โอเคนะครับเอาวันนี้นะก็มูขั้นเทพบอกมาเรียบร้อยแล้วว่า
วิธีการที่ต้องไม่กลัวผีต้องทำยังไง
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องราวมูเด็ด
นี่ บอกต่อมาหาพวกเราบ้าง
ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนหมู่บ้านไหนตำบลไหน

จมูไนท์ตามที่เราขึ้นอยู่นี้ฮะ โอเคนะครับอย่าลืมนะเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องที่คุณจะเชื่อก็ได้หรือ

ตัวพ่อมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับ

ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้อง มูไนท์สวัสดี